แต่ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยนะคะ
วงการสงฆ์มีเมนูใหม่มาให้แสลงหัวใจกันอีกแล้ว
กลางวันชวนญาติโยมนั่งกรรมฐาน
ตกกลางคืนเหลาบ้องข้าวหลามคันน้ำกะทิ
นี่ตอนนั้นก็ฉันบวบใช่ไหม
จากบวบเป็นเป็นน้ำพริกใช่ไหม

แต่ขออนุญาตเซ็นเซอร์ทุกอย่างเอาไว้ก็แล้วกัน
เขาบอกเป็นพระรูปหนึ่งที่เชียงใหม่อำเภอหางดง
กลางวันชวนโยมนั่งกรรมฐานกลางคืนชวนนั่งเหลาบ้องข้าวหลามคันกะทิ
กลัวว่าจะเสื่อมเสียถึงวงการสงฆ์ช่วยตรวจสอบหน่อย
พระจริงหรือแค่แต่งเหลืองหรือยังไง
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่วัดเลยนะคะ
อยู่ในตำบลหานแก้วอำเภอหางดง
เอาคลิปแล้วก็รูปถ่ายไปสอบถาม
พระครูโสพลบุญโยภาสหรือว่าครูบาจงเจ้าคณะตำบลหานแก้ว
คือพอท่านเห็นปุ๊บท่านบอกเลยว่าเป็นพระลูกวัดจริง
แล้วก็มีการเชิญพระรูปนี้มาชี้แจงข้อเท็จจริงกับผู้สื่อข่าวให้ฟัง

คือพระรูปนี้เล่าว่า

แต่ถ่ายไว้ตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณร
แล้วก็ส่งไปให้กลุ่มเพื่อนเนรด้วยกันหลายปีแล้ว
ปัจจุบันนี้เขาอายุสามสิบปีแล้ว
ตอนนั้นคือถ่ายไว้เพราะความคึกขนองในวัยเด็ก
แต่เพิ่งจะถูกเอามาเผยแพร่

ปัจจุบันนี้เป็นพระอายุสามสิบ

แล้วก็ถ่ายเล่นส่งให้กันเองกับเนรด้วยกัน
อันนี้คือสิ่งที่ท่านชี้แจงนะคะอืมเขาบอกว่าเขา
ขึ้นคือพระบอกว่าถูกบุคคลปริศนาส่งคลิปเนี้ย
มาแบล็คเมย์ค่ะอืมบอกว่าเนี่ย
มีคลิปนี้อยู่นะถ้าไม่อยากให้หลุดไปจ่ายมาสองหมื่น
แต่พระไม่ได้จ่ายคลิปก็เลยหลุด
เขาไปนอนกับใคร แค่เขา เล่นกันอะไรครับ
แต่ของท่านนี่เพิ่งโดนครั้งแรกหรือเปล่าครับ

โดนเอามาเผยแพร่หรือว่าโดนโดนเรียกเงินอะไรอย่างพวกนี้ก่อนครั้งแรก

เอ่อตอนนั้นท่านอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบห้าครับบวชได้มาถึงปีแล้วครับ
พระครูโสพลบุญโยภาษหรือครูบาจงเจ้าคณะตำบลหานแก้วก็บอกนะคะ
ว่าที่ผ่านมาพระรูปนี้เนี่ยเป็นพระนักเทศ
ประกอบศาสนกิจไม่ขาดไม่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศด้วย
ซึ่งพระรูปนี้บวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้ว
ส่วนไอ้คลิปวิดีโอที่เห็นเตียงนอนนี่ก็ไม่ใช่กุฏิในปัจจุบัน
เลยคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่ไปอยู่กับเพื่อนระหว่างศึกษาพระธรรมสมัยบวชเนร
แล้วก็อาจจะบันทึกคลิปส่งต่อกันด้วยความคึกขนองอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามว่าเอาแล้วการกระทำแบบนี้เนี่ย
มันมีความผิดแบบไหนยังไงไหม
ครูบาจงบอกว่าพฤติกรรมนี้ในลักษณะธรรมวินัย
ดูจากการเอ็นกายในห้องเพียงคนเดียว
ถือเป็นความผิดที่เรียกว่า
เสคียวัตรภิกษุสขียวัตร
เป็นส่วนหนึ่งของพระวินัยของพระภิกษุในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
คือนุ่งให้เป็นปริมณฑลคือล่างปิดเข่าบนปิดสดือไม่ห้อยหน้าห้อยหลัง
ชายห่มให้เป็นปริมณฑลคือให้ใช้ผ้าเสมอกัน

ก็คือตาไม่ได้ล็อกแรกมองโน่นมองนี่
และมีสายตาทอดลงนั่งในบ้าน
อันนี้คือกิจวัตรที่ภิกษุต้องศึกษาธรรมเนียมเกี่ยวกับมารยาทที่ภิกษุพึงสำเนียกหรือว่าฝึกฝนปฏิบัติ
เป็นพุทธบัญญัติที่เตือนสติให้ภิกษุสงฆ์เนี่ยสำรวมกาย วาจา แล้วก็ใจ เมื่อเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนหรือละแวกบ้านของผู้อื่น
ถามว่าผิดไหมเป็นความผิดเล็กน้อยที่สามารถปลงอาบัติได้
บอกได้คำเดียวว่าวงการกระเทยไม่มีที่สิ้นสุด
ไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวนี้เขาจะกลั่นแกล้งกัน เดี๋ยวเปลี่ยนคนนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนคนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนคนนั้นจะเป็นแบบนี้
ยิ่งนักเทศอะ ออกไปไปแต่งตัวเลยตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้จะทำให้วุ่นหมดอะพุทธศาสนาเรา
แต่ว่ามันเป็นพวกพระหนุ่มน้อยๆนะเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้อะ ครับ
คือ มันไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจุบันอะ เออเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยพระพามาดูเลย
มันไม่ใช่ที่ปัจจุบันมันเป็นสมัยเก่าเป็นคลิปเก่าจริง
แล้วพระบอกเลยว่าคอยดูเถอะเดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้หลุดออกมาอีก
เพราะว่าเพื่อนเนรด้วยกันตอนนู้นที่ถ่ายคลิปเล่นด้วยกัน
คือเอาละก็ตั้งแต่สมัยเป็นเนร สมัยเป็นเนรค่ะ
ตอนนี้บวชพระแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้ทำพฤติกรรมอะไรแบบนั้นแล้ว บวชพระแล้ว
แต่ไอ้คลิปคลิปนี้หรือที่ท่านบอกว่ามันมีคลิปอีกมันยังมีอีก

แล้วคลิปนี้ไม่รู้มันโอ้โหมันจะวนไปถึงไหนต่อไหน
มันจะถูกคนเอาไปแชร์เอาไปเผยแพร่อะไรกันอีก
ก็คงไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกอยู่แล้วเหมือนที่

คือท่านทำไปแล้ว แล้วมันยังวนเวียนมาแล้วมันก็ย้อนกลับมาลงโทษท่านอยู่

ก็ต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองแล้วว่า ท่านจะบวชต่อไหม

เกิดอนาคตท่านเอาละท่านตั้งใจดี

เพราะสิ่งที่อยู่ในโซเชียลมันอยู่ตลอดไปจริงมันลบไม่ได้นะคะ

ชาวบ้านเขาจะว่ายังไงอันนี้ท่านก็ต้องไปพิจารณาดูแล้ว

โอ้โหเมื่อบวชแล้วเนี่ยจะบวชพระบวชเนรอะไรก็แล้วแต่
ท่านต้องระวังท่านต้องสำรวม

แต่ว่ามันก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจสักนิดนึง
ไม่อย่างนั้นมันก็อย่างนี้ใช่ไหม